คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
ห้างแห่งหนึ่งเพราะว่ามีโจรอีแตะเขาเรียกเป็นโจรอีแตะนะ
พอสวมใส่แตะแล้วก็ไปชิงทองภายในร้านทองแห่งหนึ่ง
ได้ทองไปสามสิบสามเส้นนะครับแล้วก็มูลค่าของทองเนี่ย
สักประมาณสองแสนบาทหลบหนีไปมาถึงวันนี้คือตำรวจบอกขอนิดนึง
ขอเวลาอีกนิดนึงกำลังเร่งทำงานกันสุด
ความสามารถอยู่นะฮะยังจับไม่ได้แต่นี่ภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพไว้ได้นะครับโจรรายนี้มันบุกเข้ามาแล้วนะคุณนะ
นี่เห็นรองเท้าไหมนี่รองเท้าแตะนะครับแล้วก็มีปืนมาด้วย
แล้วก็โอ้โหเหยียบตู้กระจกเพื่อมาคว้าทองที่อยู่ตรงตู้ข้างหลังเนี่ย
ไปเลยนะฮะได้ไปสามสิบสามเส้นตำรวจเนี่ยตรวจพิสูจน์เรื่องของลายนิ้วมือ
เพราะอะไรรู้ไหมคุณนี่ไม่ใส่ถุงไม้ถุงมือ
ไม่ใช่อาชีพเลยอะ เออนะฮะแต่มีปืนมานะครับตำรวจก็ต้องตรวจสอบนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ร้านทองโกเดนนายที่นายภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานี้คนร้ายมีลักษณะผอมสูง
เสื้อยืดสีขาวสวมเสื้อคลุมสีเทาทับอีกชั้นหนึ่ง
ฮูสวมอะไรเลยนะฮะกางเกงยีนขายาวใส่รองเท้าแตะ
ใช้กระเป๋าสะพายข้างสีดำแล้วก็มีปืนนะครับมือไม่ใส่ถุงมือ
กวาดสร้อยคอทองคำขนาดหนึ่งสลึงไปสามสิบสามเส้นแล้วก็หลบหนีออกไป
ทางหน้าห้างสรรพสินค้าแล้วก็ใช้เส้นทางถนนสุขุมวิทย์
ฝั่งขาเข้าพัทยาหลบหนีไปภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าห้างก็มีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้
ทางตำรวจสพแหลมชะบังตอนนี้ก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบนะฮะ
จากการตรวจสอบนะครับก็พบว่าทรัพย์สินของร้านเนี่ย
หายไปสามสิบสามเส้นมีการสอบปากคำพนักงานสามราย
อยู่ในร้านเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะครับรวมถึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าคนร้ายน่าจะมาซุ่มดูทองร้านนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ก่อนที่จะตัดสินใจในการก่อเหตุนะครับ ล่าสุดเช้าวันนี้นะฮะ
ก็การทำงานของตำรวจคือเขาก็ขอเวลา
เพราะว่ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้นะครับโดยพันธ์ตำรวจเอกประสงค์สิริทิพย์วานิช
ภูมิกับการสพแหลมชะบังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน
ได้ประชุมทีมแล้วก็สั่งกระจายกำลังกันติดตามตัว
คาดว่าคนร้ายน่าจะยังหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ยังไม่ได้หลบหนีออกนอกพื้นที่ไปไหนนะครับ
พันตำรวจโทขจรศักดิ์สมหวังรองผู้กำกับการสพแหลมฉบังก็เปิดเผย
บอกว่าตำรวจสพแหลมชะบังทำงาน
แกะรอยเส้นทางหลบหนีของคนร้ายแล้ว
คือตอนนี้ได้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะคุณว่า
คนร้ายหลบหนีไปไหนอย่างไร
และเชื่อว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ในเร็วนี้
ตำรวจอย่างที่บอกไปขอเวลาอีกสักนิด
เร่งทำงานสุดความสามารถแล้วนะฮะ